ช่วยปลดหนี้ให้กับชายพิการสู้ชีวิต
พระอาจารย์ สี่เอ่อสองร้อย สองร้อยสี่สิบบาท พระอาจารย์จะปลดหนี้ให้เขาสามหมื่น
แถมเงินตั้งต้นตั้งทุนให้เขาอีก
บาทนะ เพื่อที่จะตั้งตัว

โอ้โหคุณผู้ชม

ลุงเสียเสื้อแดงนะ โผเข้ากอดเลยอะแล้วร้องไห้ด้วยนะดีใจ ครับ
ที่พระท่านมอบเงินให้ช่วยปลดหนี้แล้วก็แถมเงินอีกหมื่นนึงนะ
เอาไปตั้งตัวเอาไปเป็นทุนในการใช้ชีวิต
พระรูปนี้คือพระอาจารย์ลินสุจิตโตพระลูกวัดวัดป่า
ดอนบ้านเทือนนะคะอยู่ที่อุดร
เนี่ยมอบเงินสดสามหมื่นปลดหนี้ให้กับลุงเสีย
ลุงเสียงเป็นชายพิการสู้ชีวิตนะคะ
ปกติลุงเสียแกก็เก็บขยะเอาไปขาย
หาเงินมาใช้หนี้ที่กู้ยืมมา
เอามาซื้อที่ดินเอามาปลูกบ้านค่ะ
แล้วคิดดูสิเงินจำนวนนี้เงินก้อนนี้เนี่ยนะ
ทำงานมาเป็นสิบปีอะหาตังค์ใช้หนี้ยังไม่หมดสักทีเนี่ย

แล้วยังมอบทุนทำมาหากินให้อีกหมื่นนึง

อาจารย์ลินท่านบอกว่าท่านเดินทุดงมาจากสปปลาว
จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าดอนบ้านเทือน
ที่บ้านผือของอุดรมาจำวัดอยู่จำพรรษาอยู่ที่นี่เนี่ยได้หนึ่งพรรษาละ
แล้วก็มีญาติโยมร่วมสมทบทำบุญกระถิ่น
ร่วมกันสร้างรูปเหมือนองค์ปู่ศิรินนคราช

แล้วก็สักประมาณครึ่งปีแล้ว
อาตมารู้จักกับโยมเสียเนี่ย
ก็ให้คนขับรถจอดรถแล้วก็ลงไปคุย
ก็เลยรู้ว่าอ๋อโยมเสียพิการมาตั้งแต่กำเนิด
แล้วก็กู้ตังค์จากธนาคารมากู้มาหกหมื่นนะ

ก็ทยอยใช้ไปได้สักสามหมื่นช่วงสิบปีที่ผ่านมาค่ะ

ดังนั้นพระอาจารย์ลินก็เลยมอบเงินให้

มีโอกาสได้บอกบุญกระถิ่นแล้วเชื่อไหม
ลุงเสียน่ะขนาดแบบไม่ค่อยจะมีตังค์นะ
แต่ลุงเสียเอาเงินที่มีอยู่ตอนนั้นสองร้อยสี่สิบบาท

พระอาจารย์ลินบอกว่าอาตมานะสงสารโยมเสียมากเลย
ก็เลยอัดคลิปขออนุญาตญาติโยมที่มาทำบุญกระถิ่น
เผื่อใครอยากที่จะช่วย โยมเสียปลดหนี้สามหมื่นบาท
แล้วพอมอบเงินให้อีกหนึ่งหมื่นรวมทั้งหมดที่ให้โยมเสียไปสี่หมื่นเพราะว่าเอาจริงนะโยมเสียเนี่ยเป็นผู้พิการที่สู้ชีวิตมากๆเลย
ส่วนพี่สาวของลุงเสียก็ขอบคุณพระอาจารย์ลินมากนะคะ
แล้วบอกว่าพระอาจารย์ลีนเปรียบเสมือนเทวดามาโปรดน้องชาย
จนทำให้ตอนนี้น้องชายหมดหนี้หมดสิน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวพระอาจารย์ลิน
พระที่มีเมตตา กับลุงเสียนะคะ ครับอือหือ